คุณผู้ชมครับไปกันที่จังหวัดกาญจนบุรี
คุณป้าท่านหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
แต่ท่านเห็นเห็นอะไรเห็นรูปสมเด็จ
พระสังฆราชองค์ที่สิบเก้าคุณป้าจอดรถเลย
ก้มลงกราบเลยลองดูฮะ
ยายเขาคิดถึง

คุณป้าหรือคุณยายกราบอะไร
เป็นรูปสมเด็จพระสังฆราชเจ้าครับ
กรมหลวงวชิรยานสังวร

ที่นะครับ รูปท่านอยู่บนสะพานลอยฮะ
หน้าโรงเรียนวิสุทธรังศรี
ถนนแสงชูโตขาเข้า

นายกิริยาสุวรรณมิสระ

ผมต้องขออภัยด้วยนะครับอายุสามสิบแปดปี

บอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้
นั่งทำป้ายอยู่เห็นคุณป้าเนี่ยนะครับ
นั่งรถนะครับขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วจอดจอดแล้วถอดรองเท้าแล้วก้มลงกราบ
เงยหน้าเข้าไปอ๋อถึงร้องอ๋อครับ
ตอนนั้นเห็นว่าคุณป้าร้องไห้อาจจะเห็นรูปแล้วคุณป้า
น่าจะนึกถึงท่านแล้วก็ตื้นตันใจ
ลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะครับ
นี่ฮะ ภาพนี้เรามาให้ดูนะครับ ครับ